ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วค่ะตอนนี้ หก พัน บาท หกพันบาท
เป็นเพลงของคุณไผ่พงศธรนะครับ
ชื่อว่าเพลงทบสองลูกอีสานนะครับ
เป็นเพลงที่เกี่ยวกับหนุ่มอีสานฐานเกณฑ์
มาที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
เพลงรางวัลเลยนะครับของคุณภัยพงศธรทีเดียว
แต่งโดยคุณวสุห้าวหาร
เป็นเพลงที่มีชื่อเสียงมีเนื้อหาที่สะท้อนเรื่องราวของฐาน

ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย

คุณโทนี่ ในที่สุดคุณก็ก้าวผ่านมาแล้วสองเพลง
ผมว่าเพลงที่หนึ่งเพลงที่สองเนี่ยกดดัน
แต่ว่าเมื่อกี้นี้เห็นท่าทางการดีใจของคุณโทนี่แล้ว

เห็นกอดข้างหลังป่านุ่มแล้วเขย่าเขย่าเขย่าดูแล้วแบบ คุณคุณคิดอะไรเนี่ยคุณคิดอะไร

คุณคิดดู มันต้องสูสีอะไรบ้างอะระหว่างที่ อย่างเงี้ย แล้ว รู้ใครเอาไปตัดต่อ นี่ไงหัวเข็มขัด เขาเรียกเสียดสี
แล้วเป๊กก็เป็นห่วงป่านุ่มแกวัยท้ายแล้วด้วย
แล้วเดี๋ยวเกิดแบบอะไรหลุดอะไรหลุดขึ้นมาเป็นห่วง
คุณโทนี่ไหนบอกว่าผ่านไปที่สองคุณจะถอดแว่นให้ดู

พี่โทหรือจะตั้งเป้าว่าถ้าผมทำได้เพลงที่เท่าไหร่แล้วผมจะถอด

เออ

ทริกหรือว่า กายภาพบำบัด คุณโทนี่ จะ ถอด แว่นนะ ครับ ฟัง ดนตรี เขาที่ฟัง ดนตรี มา

ทางบ้านไม่ทันเลยนี่ขนาดใช้ระบบสโลแล้วก็ยังไม่ทันเลยนะ

เขาเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาดีนะครับ

ใส่ดีฝากค่ะหน้ามันหมาพันปัก

คุณรันมาใส่ร้ายเหมือนหมาพันปั๊กที่ไหน

นี่

ใส่ดีกว่าเนอะ ใส่ดีกว่า

ในเมื่อทางบ้านสบายใจก็เอาเอาที่

จากหกพันไปเป็นหนึ่งหมื่นบาทแล้วคุณโทนี่

นั่นคือเป้าที่คุณตั้งเอาไว้เหรอครับ
ไม่เคยเป้ามาขนาดนี้เลยครับ หนึ่งหมื่น

อันนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยต้องใช้สมาธิดีๆนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ตัวเงินคืนหนึ่งหมื่นบาทแล้ว

ทางด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผู้ใช้สิทธิ์รอเสียบนะครับ
ฟังอินโทรแล้วคิดว่าร้องได้นะครับ

ถ้าเกิดว่าคุณโทนี่ร้องไม่ได้คุณก็จะมีสิทธิ์ขึ้นมา

เป็นคำขู่จากคุณโทนี่อีกแล้ว

พูดเหมือนจะแทงด้วยเหล็กขุนชาร์ปอย่างนั้นน่ะ

คุณป่าเชื่อไหมเป๊กเรียกอย่างนี้มาตลอดเลย
สมัยก่อนเขาฮิตมากสมัยก่อนพวก ต้องมีสนับ

เรียกถูกไว้ที่ไหนได้ผิดมาตลอดเลย เหล็ก เหล็กขุนช้าง

เพลงที่สามมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เพลงมาครับ
เป็นอินโทรที่ค่อนข้างยาวซึ่งเป็นผลดี

ส่วนใหญ่แล้วอินโทรก็จะเป็นทำนองเพลงไป

เพลงนี้เป็นเพลงที่

ถ้าเครื่องเสียงไม่ดีล่ะ มันก็จะไม่ค่อยดัง

มีประโยชน์มากมีประโยชน์มาก

ไว้รอเสียบเลยนะคะด้านล่างว่างเปล่ามาก

สามารถที่จะร้องได้สบายเลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวผิดแล้วก็ตัวช่วยยังอยู่

อินโทรเพลงที่สามมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ตกลงว่าเพลงนี้คุณโทนี่

ทั้งหกแผ่นป้ายมีสิทธิ์เลือกได้สามแผ่นป้าย

ตัวช่วย ไม่ใช้ครับ ไม่ใช่ ใช่ โอ้โห เป็นการวอร์มอัพ ยืดเส้นยืดสาย ยืดสายอย่างนี้จะไปเตะบอลแหมคุณโทนี่นะครับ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

ครับ โชคดีครับ ขอบคุณมากครับพี่น้อง ร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะครับ

คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ
กลับบ้านตอนค่ำ เห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย
กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้
อ่านแล้วสุดลงร้องไห้ โทษเป็นไปได้หรือนี่
เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม
ความรักจึงล่ม
ยามจมพี่เสื่อมราศี
หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี
แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่
ก็มีให้เพียงครึ่งทาง

ให้เวลาคุณโทนี่หายใจทางเหงือกก่อนนะครับ
ตอนนี้แกเหนื่อยมากหายใจทางจมูก
โอ้นี่เดินเข้ามาถ้าไม่เห็นคุณโทนี่นี่นึกว่าใครปล่อยงูเห่าเลยนะ
เสียงหายใจดังฟอดฟอดฟอด
เอาละคุณผู้ชมทางบ้านคงจะทราบกันแล้วนะครับว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ

ผมว่าถ้าผ่านเพลงนี้ได้สบายแล้ว
แต่ผมบอกตรงๆนะว่า รายการนี้ เป็นรายการเดียวที่ เป็น ไงฮะ

ครับ พูดพูดอย่างนี้เพื่อ จะเอาใจให้ให้อยู่ต่อหรือว่าไง เป็นรายการที่
พูดอย่างนี้คือเหมือนจะไปแล้วหรือว่าไงคะ

แต่ว่าผมขอ พูดก่อนว่าเป็น รายการที่มีคุณภาพ ค่ะ ค่ะ
เป็นรายการที่ให้เกียรติแล้วก็ให้เกียรติครูพูดประพันธ์เพลง
ให้เกียรติศิลปินนะครับแล้วก็เป็นรายการเดียวที่
ไม่มี commentator ไม่มีกรรมการตัดสิน
เราตัดสินด้วย ความถูกต้องจความถูกต้อง

อยู่กับพี่มาสองอาทิตย์เนี่ยพี่เพิ่งคุยรู้เรื่องเนี่ยค่ะพี่
ต้องถอดแว่นไงถอดแว่นแล้วจะมีสาระ

พูดแทนใจเราได้ดีมากเลยมาดูกันนะครับว่าคุณโทนี่นะครับตอนนี้

ฮะ ไม่มี
ไม่มีผลไม่มีผลไม่มีผล

ไม่มีผลมีแต่ต้นและใบ
ต่อไปนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าคุณโทนี่จะผ่านไปได้หรือไม่สำหรับเพลงที่๓
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณโทนี่ร้อง ได้
หรือว่าร้องผิดครับ

ครับ คุณโทนี่ ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ได้ให้ล้าน

หนูมาทำความเคยชินเผื่อรอบต่อไปหนูขึ้นไง อ๋อ

อย่าไปโกรธเลยคุณโทนี่คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม

แต่อันนี้ไม่อำแน่นอนครับคุณโทนี่ร้องเพลงที่สามผ่านนะครับ
รับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท

ไม่เป็นไรแนนย้ายไปก็ได้เดี๋ยวย้ายมานั่งในใจพี่ก่อนก็ได้
คุณโทนี่ เขาร้อง